เขาบอกรู้หน้าไม่รู้ใจรูปโปรไฟล์ที่ใช้อาจจะไม่ใช่ตัวจริงก็ได้
เราเห็นข่าวหน้าไม่ตรงปกหลายข่าวแล้วแต่ข่าวนี้ต้องเล่าจริง

ผู้ชายคนนึงค่ะใช้รูปโปรไฟล์ในสังคมออนไลน์เนี่ย

ให้ถ่ายคลิปโป๊ส่งให้มั่งล่ะถ่ายรูปของลับส่งให้มั่งล่ะ
แล้วเอาไปข่มขู่แล้วเด็กที่โดนเนี่ยอายุสิบเอ็ดอายุสิบสี่

พอแม่ของผู้เสียหายเขารู้เรื่องแจ้งความจับเลยนะคะ
ปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดนครราชศรีมา
กรมการปกครองค่ะไปพร้อมกับหมายจับและหมายค้น
จับตัวนายอดีศักดิ์นาคเหมือนวัยหรือในตูนอายุยี่สิบเก้าปี
คนนี้นะคะเป็นผู้ต้องหาคดีล่อลวงเด็กหญิงถ่ายคลิปโป๊ะ

ไปจับคาบ้านเลยนะคะในพื้นที่ตำบลหนองกระทุ่ม

ตรวจคนที่บ้านค่ะยึดของกลางมาได้เป็นมือถือสามเครื่อง
โอ้โหเปิดเข้าไปดูข้างในคุณผู้ชมค่ะ
โป๊เปลือยของผู้เสียหายเป็นร้อยรายการนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ของหนึ่งในผู้เสียหายมา
แจ้งความกับตำรวจบอกว่าลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบ
ใช้รูปโปรไฟล์เป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีเข้ามาตีสนิท
หลอกให้ลูกสาวถ่ายคลิปโชว์ของลับส่งให้
แล้วก็ข่มขู่ให้ถ่ายรูปโป๊ส่งให้อีก
ถ้าไม่ดำเนินการจะเอาภาพเนี่ยไปประจานสาธารณะ
ลูกก็กลัวเด็กก็กลัวก็ส่งให้อีกเรื่อยนะคะ
แถมน้องคนนี้ลูกสาวเนี่ยยังเล่าให้ฟังด้วยว่า
มีเด็กผู้หญิงอีกคนนึงอายุสิบสี่ปี
โดนเหมือนกันเลยแต่คนที่โดนหนักกว่า
เพราะโดนข่มขืนกระทำชำราวด้วย
พอไปจับตัวในตูนหรือนายอดีศักดิ์ได้
ยอมรับนะคะเพราะเนี่ยหน้าตาแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าในเครื่องเนี่ยโอ้โหหลักฐานมันเพียบเลย
เขาบอกว่าเขาตั้งใจเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กนักเรียนหญิง
ก็พูดจาหวานล้อมสารสัมพันธ์
หลอกลวงให้เด็กถ่ายภาพเปลือยกายโชว์อวัยวะเพศ
แล้วข่มขู่ให้ส่งคลิปมาเรื่อย
รวมถึงยอมรับว่าข่มขืนกระทำชำราวเด็กด้วยค่ะ
นายวิเชียนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมานะคะ

มันมีการจับกลุ่มเรื่องหน้าไม่ตรงปกอย่างต่อเนื่อง

มิจฉาชีพที่ใช้รูปคนอื่นแทนตัวเอง
ผ่านสื่อออนไลน์อยู่ตลอดตลอด
หลอกลวงเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ให้ถ่ายภาพและคลิปในลักษณะโป๊เปลืออย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นขอฝากเตือนไปถึงผู้ปกครอง
ไปถึงเยาวชนและเด็กที่ฟังอยู่ด้วยได้ไหม

ใครที่มาขอให้เราถ่ายรูปอะไรแบบนี้ไป
อย่าทำอย่าส่งให้เขา

ต่อให้เขาจะมีตัวตนจริงต่อให้จะรู้จักกันจริง
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะบันทึกเก็บเอาไว้
ในโลกออนไลน์หรือโซเชียลมีเดีย

เบื้องต้นนะคะผู้ต้องหาคนนี้ในตูน

มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็น

จากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล

ครอบครองสื่อลามกอนาจารย์เด็กเพื่อแสวงหาประโยชน์
ทางเพศสำหรับตนหรือผู้อื่น

อะไรก็ตามที่คุณกระทำกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า
โทษหนักมากแต่ฝากเตือนเยาวชนและวัยรุ่นจริง ค่ะ